ในรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชายนะครับ
รอบแก้ตัวของผู้แพ้จากรอบแปดคนสุดท้าย

ดังนั้นเนี่ยจะมีสองคู่นะครับ
สองคู่สุดท้ายใครชนะก็จะได้ไปโอลิมปิกเลยมุมแดงของเรานะครับฉัตรชัยเดชา ไปโอลิมปิกมาแล้วสองสมัยนะครับ ไปพลาดในรอบที่แล้วครับแล้วก็มาได้นับเมื่อสักครู่นะครับเจอนักกีฬาจากทางเกาหลีใต้นะครับฮังซังยอง ก็สามารถเอาชนะได้เอกฉันท์เลยนะครับห้าต่อศูนย์เสียงเจ้าสดก็คว้าตั๋วโอลิมปิกครั้งที่สามในชีวิตนะครับ
โอ้โหต้องลุ้นกันเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่สี่ของทีมมวยสากลไทยครับที่ได้ไปโตเกียวเกมส์ต่อจากใบสนมณีก้อนรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมหญิงทิติสันปั้นโหมดรุ่นห้าสิบสองกิโลกรัมชายแล้วก็สุดาพรศรีสอนดีรุ่นหกสิบกิโลกรัมหญิงคัดไปก่อนครับเดี๋ยวไปแข่งตอนไหนค่อยว่ากันครับส่วนรุ่นห้าสิบสองกิโลกรัมชายในรอบชิงนะครับพูดถึงทิติสันกันหน่อยมุมน้ำเงินนะครับ ดาวรุ่งดวงใหม่ของไทยนะครับดีกรีแชมป์เยาวชนโลกก็